โมงยี่สิบแล้วเดี๋ยวพาไปทานไข่พะโล้กันหน่อยดีกว่า
ไข่พะโล้นี่เป็นเมนูโปรดของใครหลายคน

แต่คงจะไม่ใช่เด็กที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในปราจีนบุรีแน่
เพราะว่าเด็กกินแล้วท้องเสีย
เพราะเขาเอาไข่พะโลบูดมาให้เด็กกิน
แม่ครัวเนี่ยออกมาสารภาพทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงจำใจทำค่ะ
นี่โพสต์นี้แหละโอ้โหตอนนี้นะแห่แชร์กันในโลกโซเชียลสนั่นมาก
ไม่คิดว่าที่ปราจีนบุรีจะมีเรื่องโครงการอาหารกลางวันเด็ก
ไร้คุณภาพกับเขาด้วย
ผู้สื่อข่าวเราสอบถามไปยังนายทศพลบุญวิทย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน
เนี่ยถามว่าใช่เรื่องจริงไหมเขาบอกว่าจริง
ไปถามแม่ครัวของโรงเรียนมาแล้วได้ความมาว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ
แม่ครัวทำไข่พะโล้คือต้มไข่พะโล้ไว้เย็นวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎา
เพื่อจะให้เป็นอาหารกลางวันให้เด็กช่วงเที่ยงของสามสิบกรกฎาคุณข้ามวัน
แต่พอเช้ามาปุ๊บเปิดหม้อดูอ้าว
พะโล้ที่ต้มไว้ทำไมมีฟองอะมันบูดไง
ก็เลยไปถามคุณครูคุณครูมาดูแล้วก็
ไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนคำตอบที่ได้คือ
บอกแม่ครัวนะเอาไข่พะโล้ที่บูดไปล้างน้ำ
แล้วก็เอามาต้มปรุงรสใหม่แล้วเอาไปให้เด็กกิน
อาหารนี้เป็นโครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป หกนะคะ
นี่คือไอเดียของผู้อำนวยการโรงเรียนไข่พะโล้บูดเหรอไม่เป็นไร
ล้างน้ำต้มใหม่ปรุงรสกินได้ เรื่องนี้เลยถูกร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปราจีนบุรีเลย อืม
หน่วยงานที่รับผิดชอบตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มีการรายงานไปที่นายอำเภอกบินบุรีแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบสถานศึกษาในเบื้องต้นแล้วด้วย
และจะมีการเรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดในวันนี้นะคะ นายทศพล ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาไม่ยอมแน่นอน
นี่มันคือการทุจริตต่อหน้าที่ถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดจริง
ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินตามขั้นตอนต่อไป
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง อ่าน่าจะเป็นความจริงก็น่าจะนะครับ
เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ข้อมูล อ๋อน่าจะเป็นความจริงตามที่มีการโพสต์กันใน เฟซบุ๊ก
ใช่ ใช่ ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็ก็คือเรียกครูเรียกอะไรมา มาถามแต่ก็เขาก็ไม่ไม่ได้เป็นคน
ได้ทำเพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้เป็นคนจัดซื้อจัดจ้างเขาไม่รู้หรอก
ต่อไปของของกำนัน ผมเรียกประชุมว่าวัน จันทร์ ครับวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์
ผมจะเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วเสร็จแล้ว ผมจะประชุมกับคณะกรรมการทั้งหมดเลย
ครับ ที่ โรงเรียนเลย ผมเรียกประชุมเจ็ดโมงสามสิบ โรงเรียน
ครับมาเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ผมเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด
ไปถามเด็กที่ต้องกินเด็กหญิงปสี่คนนึงบอกว่ารสชาติอะทั้งเปรี้ยว
ลิ่นก็เหม็นเน่าเหมือนบูดแต่ก็ต้องจำใจกินไม่กล้าบอกครู
กลัวครูจะตีได้แต่มาคุยกันในวงเพื่อนว่าเธอเธอกลิ่นมันแปลกเนอะ
อีกคนนึงคือเด็กชายชั้นปสามค่ะเขาบอกว่ากินเข้าไป
ปุ๊บวิ่งเข้าห้องน้ำปั๊บเลย แล้วกินแล้วอาการเป็นไง
มันก็กินไปหนูก็ไม่ค่อยรู้สึกครับตอน ขึ้นห้องมันก็ออกเปรี้ยว
เที่ยวแล้วหนูก็วิ่งไปปัสสาวะไปอึครับ
ไม่อึท้องเสียเลยเหรอ อืม

เยอะครับ กิน ทั้งห้องเลยครับมสามก็กินครับ ปสาม.

มสาม มสามทั้งปหนึ่งถึงม
แค่นี้ค่ะ อืม

ว่าผู้บริหารโรงเรียนข่มขู่แม่ครัวแล้วก็เด็กนักเรียนว่า
ไม่ให้ข่าวนี้มันหลุดรอดออกไปจากโรงเรียน

ไข่พะโลบุตรเนี่ยลูกเขาหลานเขาก็เรียนอยู่ที่นี่
ก็กินไอ้ไข่พะโลบูดเนี่ยเหมือนกัน

ซึ่งเขาบอกว่าก่อนที่จะมีประเด็นเรื่องไข่พะโลบูด
โรงเรียนนี้ถูกร้องเรียนเรื่องคุณภาพอาหารมาแล้ว
ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์แล้วก็มาเจอเหตุการณ์นี้ซ้ำอีก